คุณผู้ชมคะหลังจากที่แอปเปิ้ลสีเสงียนแล้วก็ฟุกจิระนะคะ
ได้รวบรวมเงินจากน้ำใจของคนไทยเกือบสองล้านบาท
ตอนนี้ได้ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือพี่น้องสปลาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
หลังจากที่ประสบภัยเขื่อนแตกที่เขื่อนอัตตปืออย่างกระทันหันเลย
งานนี้แม้จะรู้สึกหดหู่กับเหตุการณ์นี้แต่ทั้งคู่ก็บอกว่ารู้สึกอิ่มใจ
ที่ได้เห็นน้ำใจของทุกคนที่ไม่ทอดทิ้งเพื่อนมนุษย์ค่ะ
มันเศร้าอะมันเศร้าอะร้องไห้อะไรอย่างนี้
แล้วก็ทำให้เราเราก็ร้องไห้ไปด้วย
พอไปถึงแล้วรู้สึกดีใจที่เราตัดสินใจมาเหมือนแบบเขารู้สึกว่าเราแบบไม่ทิ้งเขา
แล้วเขาก็รู้สึกแบบเอ้ยแบบเรามาจริงเพราะ อยู่ในนั้นยังเล่นอินเทอร์เน็ตได้นะคะ ใช่
เขาดูไลฟ์เราอยู่ตลอดแล้วเขาก็ลุ้นว่าเราจะมาไหมอะไรอย่างเงี้ย
เข้าไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วถนนก็เริ่มแย่ลงเรื่อยแต่
คนก็ยังไปอะค่ะแต่ว่าถ้าไม่เข้าไปก็จะไม่มีใครเข้าไปเลยอะ
นี้เรา support อยู่ก็คือ support เรื่องของอาหาร ทุกวันเลยค่ะอืม
ตอนนี้ปัจจุบันก็ยังทำอยู่ทุกๆ วันก็คืออาสาสมัครเขามีแรง ใช่
แต่ว่าเขาไม่มีปัจจัยที่ แบบจะไป ทำอะ เราก็โอเคเอาเงินส่วนนี้ไปทุกวันไม่มีเงิน อืม
วันละสามสี่หมื่นบาทประมาณเนี้ย อืมค่ะส่วนเรื่องทายาทนะคะ
หลังจากที่ลุ้นกันมาตลอดแต่ก็ไม่สมหวังสักทีนะคู่นี้นะ
เอาเหรอด้านสาวแอปเปิ้ลเองก็ถึงกับเอ่ยปากว่ารู้สึกเครียด
แล้วก็กังวลเนื่องจากว่าตั้งความหวังเอาไว้มาก
หลังจากนี้ก็ตั้งใจจะใช้วิธีตามธรรมชาติตามใจสามีอีกเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นคุณ
ถ้าไม่สมหวังล่ะ ถ้าไม่สมหวังเจ้าตัวขอพึ่งวิธีทางการแพทย์
เพราะว่าไม่อยากจะรออีกแล้วค่ะอ่า อยากมีลูกแล้ว
เรื่องลูกก็เรื่องลูก เรื่องลูกก็ผ่านไปก่อน เฟลไปอีก ผ่านไปเรื่อยๆค่ะ เซ็งมากเลย
แบบคือเปิ้ลจะปรึกษาหมออยู่อะค่ะว่าวันตกไข่วันไหน
หมอก็จะมาร์คมาเลยว่าให้เราปฏิบัติปฏิบัติการวันไหนอ้าวไปอัตตปือ
เลยไปแล้ววันนั้นที่บอกค่ะไปนอนบ้านคนอื่นนะคะนอนอยู่หกคนในห้องหนึ่ง
ก็เฟลอะนิดนึงมันตั้งใจอะค่ะคือเตรียมไว้หมดแล้วว่าเออต้องอย่างนี้ต้องแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
พอมันไม่มาแล้วเราก็เริ่มแพนิคว่าแล้วเมื่อไหร่จะมาแล้วจะมาไหมเป็นหมันไหมเป็นอะไรไหม
คือมัน panic ไปไหม ผมมันไม่แข็งแรง ผมมันไม่แข็งแรงเอง
แมนเนาะยอมรับเองผมมันไม่แข็งแรงเองจริงของแบบนี้ก็ต้องรอเวลาแหละ
แล้วยิ่งเครียดเนี่ยยิ่งไม่มานะคะ คือมันต้องแบบว่าปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติแล้ว ใช่แล้วนี่ อายุยังน้อยเลย
ทั้งสองฝ่ายก็แล้วกันเชื่อว่าทั้งคู่รออยู่สู้เป็นกำลังใจให้นะคะ